ชาคริสแย้มนามหนุ่มคนนี้มีประเด็นให้เราได้ติดตามกันอยู่ตลอดตลอดเลยนะคะ
ขนาดที่ว่าไม่ได้ลบรูปภรรยาเก่าออกจากอินสตาแกรม
ก็กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาได้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่ามีชาวเน็ตตั้งข้อสังเกตว่าเออ
เลิกกันไปเป็นปีทำไมไม่ลบรูปคู่
ซึ่งหนุ่มชาคริสเองเนี่ยเขาออกมาตอบกลับชาวเน็ตไปแล้ว

ทีนี้เรามาฟังความคิดเห็นฝั่งของสาววุ้นเส้นกันบ้างดีกว่า

บอกว่าสำหรับเธอเนี่ยไม่รู้จะแสดงความคิดเห็นอะไร

สำหรับเธอนั้นคิดว่าทุกคนที่เสพข่าว
รู้ดีอยู่แล้วว่าเรื่องราวต่างมันมีที่มาที่ไปยังไง

ก็วุ้นคิดว่าคนทั้งประเทศนี้ก็รู้อยู่แล้วว่า

เราก็มีเคยรู้สึกดีต่อกัน
แล้วก็ทุกอย่างมันลบไปมันก็เราไม่ได้โกรธกัน

วุ้นก็ไม่อยากจะแบบมันก้าวไก่เรื่องส่วนตัวของเขา

ส่วนหัวใจของสาววุ้นตอนนี้เธอบอกเหมือนเดิม

ซึ่งก็มองคนนั้นคุยคนนี้ในฐานะเพื่อนไปเรื่อยนะคะ

ไม่ได้คิดพักเรื่องความรักแต่อย่างใด
แต่อยากให้ถึงเวลาที่ชัดเจนจริง
แล้วจะออกมาพูดเรื่องนี้อีกครั้งค่ะ

นิดหน่อย แต่ไม่มากค่ะ

เราก็ขอใช้เวลาที่แบบทำหน้าที่ไปก่อน
มีเปิดเรื่องความรักอะไรมันก็ต้อง

ฉันว่าคงจะมีคนคุยอยู่
แต่เขารักษาระดับความสัมพันธ์ไว้

คือถ้าสมมุติว่าดาราเปิดตัวว่าเป็นแฟนกันเมื่อไหร่นะ
มันจะมีคนตามติดเรื่องราวความรักอยู่ตลอด

ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนนอกวงการบันเทิงเนี่ย
อาจจะต้องปรับตัวกับเรื่องนี้กันเยอะหน่อยนะคะ